ตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็ยังคงไล่ล่าตัวกลุ่มคนร้ายที่ก่อเหตุบุกยึดโรงพยาบาลเจาะไอร้องจังหวัดนราธิวาสนะครับ
เพื่อใช้เป็นที่มั่นยิงถล่มใส่ฐานปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่
โดยได้เร่งกดดันแล้วก็ปิดล้อมพื้นที่ทั้งบนเทือกเขาแล้วก็ภาคพื้นดิน
ล่าสุดนะครับได้ทราบเบาะแสกลุ่มคนร้ายแล้ว สิบ คน
ขณะที่ภาคประชาชนก็ยังคงแสดงความกังวล
อยากให้เจ้าหน้าที่ด้านความมั่นคงพิจารณาในทุกมิติ
เพราะว่าประชาชนในพื้นที่ยังคงตื่นตระหนกต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
เจ้าหน้าที่กองร้อยทหารพรานที่ สี่ห้าหนึ่ง

กรมทหารพรานที่ สี่สิบเก้า ส่วนที่กำลังร่วมกันกว่า หกสิบ นาย
เข้าทำการตรวจค้นบ้านต้องสงสัยสามเป้าหมาย
ภายในพื้นที่ตำบลบงอำเภอระแงะ

ที่เข้าไปก่อเหตุบุกยึดโรงพยาบาลเจาะไอร้อง จังหวัดนราธิวาส
เพื่อใช้เป็นที่กำบังในการยิงใส่ฐานปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่

ซึ่งรวมถึงนายอิสมาแอร์โต๊ะ
แก่นนำระดับปฏิบัติการกองกำลังติดอาวุธ อาร์ เค เค
ที่คาดว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แต่จากการตรวจค้นไม่พบกลุ่มคนร้าย
โดยทั้งหมดไว้ตัวหลบหนีไปได้
แผนยุทธการไล่ล่าติดตามจับกลุ่มกลุ่มคนร้าย

และกระจายกำลังปิดล้อมพื้นที่

เพื่อสกัดกั้นการหลบหนีของกลุ่มคนร้าย
ซึ่งเจ้าหน้าที่พบร่องรอยการเคลื่อนไหว

ว่ากลุ่มคนร้ายน่าจะใช้เป็นพื้นที่รวมกำลังพล
ก่อนจะบุกเข้าโรงพยาบาลเจาะไอร้อง

เจ้าหน้าที่แกะรอยจากภาพวงจรปิด
ที่บันทึกพฤติกรรมของกลุ่มคนร้าย
นำไปเปรียบเทียบกับคดีค้างเก่า

ในพื้นที่อำเภอรือสอเมื่อหลายปีก่อน
เนื่องจากคาดว่ากลุ่มคนร้ายมีความเชื่อมโยงกัน
โดยเบื้องต้นทราบเบาะแสแล้วสิบคน
อยู่ในพื้นที่อำเภอเจาะไอร้อง
ระแงะ จะแนะ และรือเสาะ
คาดว่าจะสามารถจับกลุ่มได้บางส่วนในเร็วนี้
ขณะที่ภาคประชาชนต่างออกมาแสดงความคิดเห็น
เกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง
นายนิมุมะกาเจ นักวิชาการอิสระ
อดีตผู้นำศาสนาจังหวัดยาลา
มองเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ว่า
เจ้าหน้าที่ความมั่นคงต้องมองเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในทุกส่วน
มิติด้วยความละเอียดอ่อน
และสารสัมพันธ์กับพื้นที่อย่างใกล้ชิดตลอดเวลา
เพราะขณะนี้ความรู้สึกของประชาชนในพื้นที่

และเริ่มมองว่าในสถานการณ์ปัจจุบัน
ชาวบ้านเองจะอยู่กันอย่างไร
มีเสียงต่างตามมาอีกมากมาย
เสียงหนึ่งเขาบอกว่าเขาทำไม่ถูก
อีกเสียงหนึ่งก็บอกว่าทางการก็คงจะไม่ถูกด้วยกระมัง
ผมคิดว่าอย่าไปโกรธในสิ่งที่ชาวบ้านกำลังวิพากษ์วิจารณ์
เพราะเขาวิพากษ์วิจารณ์ด้วยความตระหนกตกใจ

เขาบอกทำไมกองกำลังก็ต้องไปไปใกล้กับหน่วยโรงพยาบาล
ทำไมกองกำลังต้องอยู่ใกล้กับสถานศึกษา
ทำไมกองกำลังต้องอยู่ใกล้กับชุมชน
เราไม่ได้โกรธเราไม่ได้เกลียดเราไม่ได้ต่อว่า
อยากจะให้ผู้ที่เกี่ยวข้องระดับภาคก็ดีระดับชาติก็ดี
ระดับภูมิภาคหรือระดับจังหวัดก็ดี
ช่วยกันตรึกตรองในส่วนนี้
ขณะที่ในวันนี้พลเอกเปรมตินสุรานนท์
ประธานองค์คมนตรีและรัฐบุรุษ
เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการสารใจไทยสู่ใจใต้รุ่นที่ ยี่สิบเจ็ด
ซึ่งมีเยาวชนที่นับถือศาสนาพุทธและศาสนาอิสลาม
ในพื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ สองร้อยสี่สิบ คน
เข้าร่วมเพื่อแลกเปลี่ยนขนบธรรมเนียมประเพณีและวัฒนธรรม
พร้อมทั้งเปิดโลกกระทัดให้เยาวชนยึดมั่นในอุดมการความเป็นไทย
สามารถเป็นผู้นำพัฒนาชุมชน เสริมสร้างสันติสุขในจังหวัดชายแดนภาคใต้
โดยได้กล่าวให้โอวาสแก่เยาวชนในตอนหนึ่งว่า
เยาวชนทุกคนคือ ลูก หลานของ ไทย มีหน้าที่ช่วยเหลือและทำประโยชน์แก่ ชาติบ้านเมือง มี ศักดิ์สิทธิ์เนี่ย นะครับ
แม้จะนับถือศาสนาต่างกัน
และเยาวชนทุกคนต้องได้รับความใส่ใจและความเป็นธรรม
จากหน่วยงานของรัฐอย่างเท่าเทียมกัน
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน